นี่ดูภารกิจต่อเนื่องของต้องเรียกนายกแล้วล่ะ
นายกเศรษฐานายกเศรษฐาทวีสินต้องมีชื่อกำกับด้วย
เพราะตอนนี้เรามีนายกสองคนนะนายก นายกลุงตู่ อ่าใช่
ซึ่ง รอที่จะพ้นวาระและ นายกคนใหม่ที่รอครม.ค่ะ และการแถลงนโยบาย
ถูกต้องค่ะนี่เอาวันนี้มีดอกกุหลาบแดงมารอรับด้วย
แต่ว่าไม่ใช่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกมาหนึ่งช่อนะคะ
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะคะ
พร้อมกับหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินเลิศสุริเดช
ประธานคณะกรรมการนโยบายพักเพื่อไทย
และคณะทำงานด้านการท่องเที่ยวคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
ไปรับฟังข้อเสนอแนะจากตัวแทนผู้ประกอบการธุรกิจ
และเอกชนในจังหวัดพังงา
ซึ่งอยู่ริมหาดก็ต่อเนื่องจากภูเก็ตที่ไปเมื่อวานนี้นะคะ
ตัวแทนผู้ประกอบการเนี่ย
สะท้อนปัญหาแล้วก็ความต้องการฟื้นฟูการท่องเที่ยว
เช่นเรื่องการลดค่าใช้จ่ายการเดินทางให้นักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะแถบยุโรปที่มันแพงขึ้น สามสิบ
ให้พิจารณาเพิ่มเที่ยวบินสร้างสนามบินที่จังหวัดพังงา
รวมถึงปรับปรุงสนามบินเก่าที่ทิ้งร้างไว้

เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในอีกห้าปีข้างหน้า

ที่พังงาเนี่ยไม่มีนายกมาลงพื้นที่หลายสิบปีแล้ว
จากนี้ไปเดี๋ยวจะมาลงพื้นที่อีก อืม
จะมาทั้งพังงาทั้งภูเก็ตนี่แหละ
ถึงแม้ทั้งสองจังหวัดนี้จะไม่มีสอสอจากเพื่อไทย
แต่ก็ต้องมาเพราะว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้
มันไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่มาในฐานะนายกรัฐมนตรีของคนไทยค่ะ
รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ถ้าเราได้รับ การ ถวายสัตย์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราคงไม่ดูแยกเป็นโปรเจกต์
เราคงได้ดูรวมทั้งหมดนะครับ
ไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียวไม่ใช่แค่พังงาอย่างเดียว
เมื่อกี้หลายท่านก็กรุณาพูดมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของระนองด้วย
แล้วก็กระบี่ด้วยเหมือนกันนะครับ
ตรงนี้เราคงทำทั้งหมด ไม่ใช่แค่ในแง่เชิงรุกอย่างเดียว
เราต้องกลับมาดูหลังบ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่จะตามมา

นายกยังบอกด้วยนะคะว่าผู้ประกอบการจังหวัดพังงาก็
มีข้อเสนอที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับทางภูเก็ตนี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นขอให้พัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน
สนามบินส่วนประเด็นเรื่องโอกาสที่จะสร้างสนามบินพังงานั้น
เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญของเพื่อไทย
ที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้น ในระยะสั้นเนี่ย
จะเอาสนามบินเดิมมาปรับปรุงหรือจัดสร้างสนามบินใหม่
ก็เดี๋ยวต้องไปรับฟังความคิดเห็นทั้งหมดก่อน
ถ้าจะทำจริงอยากจะทำให้มันดีไปเลย
แล้วก็เข้าใจว่ามีแผนอยู่แล้วและมีสิ่งที่กำหนดที่เอาไว้แล้วด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องคอรมอสัญจรก็สำคัญเหมือนกัน
การที่มาแบบคณะเล็กเนี่ยก็อาจจะมีการแยกคอรมอเศรษฐกิจ
ครมความมั่นคงเพื่อความคล่องตัวน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะคะ ครับ